นี่แหละค่ะมาต่อเรื่องของตำรวจอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะคุณนัทพงศ์
อันนี้เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ลูกชายของตำรวจยศร้อยตำรวจโทคว้าปืน
บุกเข้าห้องพักของสิบตำรวจโทที่แฟลต์ตำรวจเชียงใหม่ค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจที่อยู่ในนั้นก็ยิงสวนออกมานะคะ
ทำให้บาดเจ็บสาหัสแล้วก็มาเสียชีวิตเมื่อเช้านี้ค่ะ
นี่แหละค่ะจุดเกิดเหตุก็คือแฟลต์ตำรวจนะคะ
สภ.ภูพงคราภูพงภูพิงราชนิเวศค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบร่างของนายสุรยุทธ์นะคะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นลูกชายของร้อยตำรวจโท
ยงยุทธ์ตำรวจโรงพักเดียวกันซึ่งถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ที่ท้องหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยนอนหายใจรวยรินก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เมื่อเช้าได้รับรายงานว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ตำรวจโทกำชัยคิดสมค่ะ
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสภ.ภูพิงราชนิเวศยืนรอมอบตัว
แล้วก็มอบปืนที่ใช้ก่อเหตุให้กับพนักงานสอบสวนค่ะ
ภูมิกับสพช้างเผือกบอกว่าก็เอาตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวน
ทราบว่าสองคนนี้เคยมีปัญหามาก่อน
ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเรื่องของการสูบบุหรี่ค่ะ
นายสุรยุทธ์ผู้เสียชีวิตที่พักอยู่ชั้นล่างของแฟลตเนี่ย

แล้วพอสูบเนี่ยกลิ่นเหม็นมันก็ลอยไปถึงห้องของสิบตำรวจโทกำชัย
ก็เตือนกันปรากฏว่านายสุรยุทธ์ไม่พอใจ
แล้วก็เป็นสาเหตุตรงนี้ค่ะที่ทำให้มีปากเสียงกันอยู่บ่อย
วันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายสุรยุทธ์ดื่มสุรามาแล้วก็เมา
ก็ถืออาวุธปืนของพ่อเดินบุกเข้าไปในห้องพักของสิบตำรวจโทกำชัย
พอเขาเห็นคู่กรณีถือปืนบุกเข้ามาก็คว้าปืนยิงเพื่อป้องกันตัวหนึ่งนัด
เนี่ยค่ะชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกนะคะ
ทางพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่า
การสอบสวนก็จะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแล้วก็ยืนยันจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
ตอนนี้สอบปากคำไปพยานไปแล้วห้าปากนะครับ
ก็คือตำรวจและน้องสาวผู้ก่อเหตุซึ่งอยู่ในแฟลต์ตำรวจแห่งนี้
ส่วนสาเหตุมาจากการที่ทั้งสองคนทะเลาะกันมาหลายครั้งนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาทางภูมิกับสพภูพิงราชนิเวศก็เคยเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่
ว่ากล่าวตักเตือนหลายครั้งจนเนี่ยค่ะครั้งนี้มาเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาสิบตำรวจโทกำชัยในความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่าไม่มีพฤติการหลบหนีค่ะ